คืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นที่นครปฐมก่อนนะครับ
ก็สืบเนื่องมาจากผู้ที่เคยก่อเหตุไล่แทงเด็กนักเรียนในโรงเรียน
ในพื้นที่กรุงเทพที่ชื่อว่านางสาวจิตรดานะครับ
เมื่อสิบห้าปีที่แล้วก่อเหตุเอาไว้แทงเด็กนักเรียนบาดเจ็บไปสี่คน
เมื่อสองวันก่อนหลังจากรับโทษถูกดำเนินคดี
บำบัดกลับมาอยู่ที่บ้านที่นครปฐม
ไปก่อเหตุแทงเด็กอายุห้าขวบเป็นเด็กหญิงที่ร้านอาหารตามสั่งใกล้ใกล้บ้าน
จนเสียชีวิตคราวนี้เสียชีวิตนะฮะ
ตำรวจก็ได้ตัวไปแล้วล่ะ แต่ก็ในสภาพที่แบบไม่พูดไม่จ้า ใช่ค่ะ
เหม่อลอยตอนไปถึงสพนครชัยศรีในวันก่อเหตุน่ะ
ก็ทิ้งตัวลงนอนอย่างเดียวค่ะนะฮะวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจสพนครชัยศรีที่นครปฐม ได้นัดให้ครอบครัวของทั้งสองฝ่าย
เจรจากันเรื่องการเยียวยาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องคดีเดี๋ยวว่ากันนะฮะ
เอาเรื่องเจรจาเยียวยาระหว่างครอบครัวของน้องที่ถูกแทงจนเสียชีวิต
กับครอบครัวของนางสาวจิตรดานะที่ไม่รู้ว่าดูแลดีไม่ดีอะไรยังไง
ไม่รู้ว่าเอาเป็นว่าวันนั้นน่ะเขาออกจากบ้านมาแทงเด็กตาย ใช่
นี่ฮะวันนี้ครับตั้งแต่ช่วงเช้าครับ ทั้งสองครอบครัวก็มาคุยกันนะ
ฝั่งของ นางสาวจิตรดาเนี่ยมีแม่กับพี่สาวมานะฮะ
มาที่สพนครชัยศรีที่นครปฐม ส่วนฝั่งของน้องเด็กหญิงวัยห้าขวบที่เสียชีวิต
มีพ่อกับย่ามาน้องที่เสียชีวิตชื่อน้องแอมนะฮะ
พ่อชื่อนายธนงศักดิ์หอมสุวรรณคุณย่าคือนางสาลีอวนมินนะครับ
ทั้งสองฝ่ายก็ไปคุยกันอยู่สักสิบห้านาทีมีพนักงานสอบสวนที่มาเจรจากลายเกลี่ยให้
พี่สาวของนางสาวจิรดานะครับ ได้ก้มลงกราบย่าและพ่อของน้องแอม
ในห้องที่มีการพูดคุยกันนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็มีการสวมกอดกันด้วย
โดยเนี่ยฮะที่กอดกันตรงนี้ครับ คือความจริงทั้งสอง ครอบครัวเขา อยู่ใกล้กันมากอยู่แล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็ครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็คือทางครอบครัวเขาเช่าร้านขายอาหารตามสั่ง
ใช่ครับ จากทางครอบครัวของนางสาวจิรดาคนก่อเหตุ
คุณย่าเนี่ยคุณย่าของเด็กที่เสียชีวิตเช่าที่ดินเช่าที่ของบ้านของนางสาวจิรดาเนี่ย
เปิดร้านขายอาหารตามสั่ง ครับ ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุนะคะ ที่น้องเขาถูกแทงเสียชีวิตเนี่ย
ร้านนี้ฮะ เดินไปหน่อยเดียวก็ถึงรั้วบ้านนางสาวจิรดาแล้ว ห่างกันนิดเดียว
วันนั้นก็เดินมาเมื่อเย็นวันก่อนอืมสั่งข้าวหกกล่องค่ะ
น้องแอมกับพี่สาวน้องแอมห้าขวบพี่สาวหกขวบนอนอยู่เนี้ยนอนหลับอยู่บนแคร่เนี่ย อืม
คุณย่าก็ทำกับข้าวไงเป็นคนทำอาหารไงก็ทำใหญ่เลยหกกล่อง
เผลอแป๊บเดียวนางสาวจิรดาเดินเดินเดินเดินออกไปจากร้านเนี่ยบ้านเขา นะฮะ
ก็ไม่รู้ว่าเดินไปไหนอะไรยังไงด้วยซ้ำได้ยินเสียงเหมือนกับหลานร้องมาทีนึง
ก็ยังคิดว่าเออหลานเป็นอะไรพอหันไปดูเห็นศีรษะของหลานเนี่ย
นอนเกยบนแคร่ไปก็เลยกะว่าจะไปจับหัวหลานขึ้นมาบนแคร่ ไปดูอีกทีอ้าว
ถูกแทงเข้าไปแถวหน้าอกแล้วใช่มีมีดตกอยู่เล่ม พาไปโรงพยาบาลก็เสียชีวิตเนี่ยฮะ
วันนี้หลังจากพูดคุยเจรจากันมีการ ก้มกราบกันนะฮะ
แล้วก็สวมกอดกัน ทางพี่สาวของนางสาวจิรดานะครับ
ได้พูดขอโทษย่ากับพ่อของน้องแอมถึงการกระทำของนางสาวจิรดา
หน้าพนักงานสอบสวน ส่วนการเจรจาเยียวยาในครั้งนี้
ไม่ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดนะครับ แต่ก็คาดว่าทั้งสองฝั่ง
ก็คงจะพูดคุยตกลงกันได้หนึ่งในการยอมรับกันก็คือ
ทางฝั่งของนางสาวจิรดาเนี่ยโดยแม่ของนางสาวจิรดา
จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการจัดงานศพของน้องแอมทั้งหมด
ซึ่งศพของน้องแอมจะตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดกลางคูเวียง
ที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ก่อนที่จะเข้าไปเจรจากันนะครับ พี่สาวของนางสาวจิรดาบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าก็ยังไม่รู้สาเหตุที่แน่ชัดเหมือนกันว่าทำไมน้องสาว
ถึงไปแทงน้องแอมจนเสียชีวิตไม่รู้ว่าตอนนั้นอาการกำเริบ
หรือไม่กำเริบหรือเกิดจากอะไร แต่ก็แน่นอนว่าน้องสาวเนี่ย
มีเรื่องของอาการป่วยทางจิตความไม่ปกติของร่างกาย
ซึ่งช่วงหลังพบว่าน้องสาวก็เริ่มที่จะไม่ค่อยอยู่กับร่องกับรอยเท่าไหร่นัก
หลังเจรจากันประมาณชั่วโมงครึ่งครับ ทาง นางสาวอ้อที่เป็น พี่สาว
แล้วก็ป้าออนที่เป็นแม่ของนางสาวจิรดาก็ออกมาจากห้องของพนักงานสอบสวน
อันนี้เป็นภาพวันที่ไป เกิดเหตุนะฮะใช่ค่ะ
ลากลากเมื่อสักครู่เนี้ยแต่อันนี้คือภาพที่ออกมาจากห้องพนักงานสอบสวน
นะฮะ ซึ่ง ทางพี่สาวกับแม่ของนางสาวจิรดาเปิดเผยว่า
ได้พูดคุยกับฝั่งของน้องที่เสียชีวิตแล้วคือคุณย่ากับคุณพ่อ
ก็มีความพอใจซึ่งกันและกันทั้งสองฝั่งนะครับโดยฝั่งของนางสาวจิรดาพร้อมจะช่วยเหลือทุกอย่างอย่างเต็มที่
แต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดยืนยันว่าทั้งสองครอบครัว
ไม่มีปัญหาอะไรต่อกันนะครับก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรต่อกัน
หลังจากนี้ก็จะยังเป็นเพื่อนบ้านที่ดีกันเหมือนเดิม ส่วนเรื่องการจัดงานศพทุกอย่าง
เดี๋ยวจะรับผิดชอบให้นะฮะสำหรับทางฝั่งนางสาวจิตรดา
มันก็คือพอใจทั้งสองฝ่ายแค่นี้เองเนาะไม่มีอะไร

ก็คือพอใจทั้งสองฝ่ายแล้วไงนะคะ ขอบคุณ มาก ทาง ฝั่งนั้นเขาไม่ ติดใจแล้วเหรอครับ?
ไม่ค่ะก็คือพอใจทั้งสองฝ่ายเลยนะคะ เรามีการอธิบายเขายังไงบ้างฮะ
ก็มันก็ไม่มีอะไรอะค่ะก็คือมันมันไม่มีอะไรเลยอะ
ก็ทั้งสองฝ่ายเข้าใจกันดี นะ คะ หลังจากนี้ ส่วนตัว ครอบครัวเนี่ย
ก็คือเพื่อนบ้านกันไม่มีอะไรกันก็คือคนที่เราไปมาหาสู่กันอยู่แล้ว
นะคะเดี๋ยวพี่ต้องไปธุระอีกอะยังไม่เสร็จ
ของงานศพนี่เราจะให้เราจะช่วยค่าใช้จ่ายยังไงบ้างไหมครับ อ๋อ

ค่ะ นะ คะ อ๋อพี่ เอื้อนิด นึงสุดท้ายพี่เป็ดเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
อยู่ที่โรงพยาบาลค่ะ ใช่ใช่ค่ะอยู่โรงพยาบาล โรงพยาบาล
ส่วนทางคุณพ่อกับคุณย่าของน้องแอมนะครับน้องที่เสียชีวิตบอกว่า
ก็พอใจนะครับที่ได้พูดคุยกัน
คู่กรณีได้ชดใช้เยียวยาอย่างเหมาะสมแต่ไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดว่าเป็นวงเงินเท่าไหร่
ส่วนเรื่องคดีความเรื่องนี้ก็ขอให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
เขาก็แสดงความเสียใจจ้ะเพราะเราก็เป็นคนที่รักกันอยู่แล้ว
ในส่วนของแม่ผู้ต้องหา จ้ะคดีเหมือนเดิมค่ะไม่มีไม่เปลี่ยนคดีอาญาก็เป็นเหมือนเดิมอะค่ะ
แต่กรณีที่จะมาวันนี้คือการเยียวยาของผู้ดูแลผู้ต้องหา ค่ะคือความรับผิดชอบ
คุณแม่เป็นเงินเป็นอะไรอย่างนี้ ค่ะ

ส่วนตัวของนางสาวจิรดาที่เป็นผู้ต้องหาในคดีนี้นะครับ
หลังจากที่ก่อเหตุแล้วตำรวจสพนครชัยศรีต้องส่งตัวไปที่โรงพยาบาลนครปฐม

เพราะว่าอาการนี่แบบเหม่อลอยไม่พูดไม่จานลักษณะเหมือนมีอาการทางจิตประสาท

ท่านผู้มนวยการสถาบันกรยาราชนครินทร์
ท่านบอกว่าสถาบันได้รับมอบตัวนางสาวจิตรดา
มาตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา พอรับตัวมา
ส่วนใหญ่นางสาวจิรดา ก็จะนอนหลับ นะฮะเพราะว่า มีอาการอ่อนเพลีย ทางสถาบันไม่ได้ใช้เชือก มัดตัวให้ติดกับเตียง
ส่วนเรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยดูแล้วตอนนี้นางสาวจิตรดา
ยังไม่พร้อมยังไม่สามารถ ที่จะให้ปากคำอะไรกับตำรวจได้
ค่ะตำรวจคงจะยังไม่สามารถสอบปากคำอะไรได้ในช่วงนี้
สถาบันกรยารัชนครินทร์จะรักษาตามอาการนะครับสำหรับนางสาวจิรดาจนอาการดีขึ้น
หลังจากนั้นก็จะแจ้งตำรวจให้มาทำการสอบปากคำ
เกี่ยวกับสาเหตุในการก่อคดีไปแทงเด็กจนเสียชีวิต
โดยแพทย์จะส่งผลสรุปเกี่ยวกับอาการทางจิตทุกสิ่งทุกอย่างของนางสาวจิรดา
ให้กับตำรวจภายในสี่สิบห้าถึงเก้าสิบวันประมาณนี้นะฮะ

แล้วก็จะต้องมีการแจ้งความดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
ในลักษณะของคดีอาญาฆ่าคนตาย
ในมุมของอาการป่วยทางจิตทางประสาทก็ต้องอย่างนี้แหละค่ะ
ต้องส่งไปให้คุณหมอประเมินก่อนว่าป่วยจริงไหมป่วยหนักขนาดไหน
แล้วคุณหมอก็ต้องทำเป็นเอกสารมอบให้กับตำรวจ
และตำรวจก็จะนำเอกสารนี้ควบคู่กันไปยื่นต่อสาร
ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาลว่าจะลงโทษนางสาวจิรดาอย่างไร
ก่อเหตุฆ่าคนตายแต่เขาก็อ้างเรื่องอาการป่วยทางจิตทางประสาทแบบนี้นะคะ
ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะทางครอบครัวได้นำศพของน้องแอม
เด็กหญิงวัยห้าขวบที่เสียชีวิตมาตั้งบำเพ็ญกุศล
ที่วัดกลางคูเวียงจังหวัดนครปฐมนะคะ
ทางครอบครัวซื้อเค้กมาเป่า
และร้องเพลงสุขสรรค์วันเกิดให้กับน้องแอม
คือน้องแอมเนี่ยถูกนางสาวจิรดาแทงจนเสียชีวิต ยี่สิบเก้า มีนาคม
และเมื่อวานนี้สามสิบมีนาคมคือวันเกิด อายุห้าขวบของน้องแอมเนี่ยค่ะ
เสียชีวิตก่อนวันเกิดแค่วันเดียววันนี้ก็เลยซื้อเค้กมาเป่า
พ่อของน้องแอมเนี่ยค่ะบอกว่าเป็นการทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับลูกสาวนะคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. แอมกินเค้กนะลูก แอมกินเค้กนะลูก ลูก น้ำตาให้ลูกรู้
กินเค้กนะลูก จักรยานมาแล้วลูกเป็นลูกพ่ออีกลูกนะ นะ เป็นลูกพ่อนะลูกนะ
พ่อไม่อยู่
ทางครอบครัวบอกว่า
แทนที่จะได้จัดงานวันเกิดให้กับ
แอมกลายเป็นต้องจัดงานศพให้
กับน้องแอมแทน นายธนง ครับ
อยู่ยังเสียใจมากนะคะส่วนการเจรจาเมื่อเช้านี้ที่คุณภาคภูมิเล่าไปอะ
ว่ามีการเจรจากับทางฝั่งผู้ก่อเหตุทางครอบครัวเข้ามาคุยด้วยเนี่ยนะ
พ่อของน้องแอมก็บอกว่าก็ได้ถามพี่สาวของผู้ก่อเหตุ
ว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยนางสาวจิรดาเนี่ยเขาทำไปเพราะอะไร
ก็ได้คำตอบมาแค่ว่า นางสาวจิรดาเครียด ครับ
พ่อบอกว่าก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะ ลูกสาวก็เสียไปแล้ว
ได้แต่คิดว่าถ้าชาติหน้ามีจริงอยากขอให้น้องแอมเกิดมาเป็นลูกพ่ออีกค่ะ
เขาอบกอดเขาก็ขอเข้ามาแม่ แม่ผม
เขาเสียใจเขาก็เสียใจเขาไม่อยากให้เกิดขึ้น
สาเหตุเขาก็บอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันครับก็เหมือนว่าก็
เหมือนว่าเขาเครียดเลยเขาเห็นแม่เขาบอกนะครับว่า
เขาเครียดเขาก็เหมือนสินน้ำใจแบบว่าทำขวัญก็ช่วยทำทำศพ
วันนี้พ่อซื้อเค้กให้ลูก ใช่ครับ
ทำไมพ่อถึงซื้อจักรยานให้น้อง
บอกว่าย่าจักรยานพี่เอิญเขาขี่ดีนะซื้อให้หนูคันหนึ่ง

บ่นกับย่าว่าวันที่เสียชีวิตเนี่ยย่ามีตังค์ซื้อย่าซื้อจักรยานให้หนูนะ
ส่วนคุณอาของน้องแอมค่ะนางสาวถิติยาหอมสุวรรณอายุยี่สิบสามปี
ตั้งข้อสังเกตว่านางสาวจิรดาคนก่อเหตุเนี่ยค่ะ
น่าจะตั้งใจตั้งใจก่อเหตุเพราะว่าเตรียมมีดมาจากบ้าน
สั่งข้าวตั้งหกกล่องเพื่อให้ย่าของน้องแอมมัวแต่ทำกับข้าวทำอาหาร
แล้วก็ลงมือเอามีดแทงเปิดเสื้อของน้องก่อนด้วยนะ
ก่อนจะแทงที่ท้องนะคะที่รู้ว่าเปิดเสื้อก่อน
เพราะว่าที่เสื้อของน้องแอมไม่มีรอยมีดแทงเลย
พฤติกรรมเหล่านี้มันเหมือนกับการไตรตรองมาเป็นอย่างดี
ไม่ใช่ว่าเออเป็นคนสติไม่ดีมาถึงมีคนมายั่วอารมณ์โมโหคลุ้มคลั่ง
แล้วก็ก่อเหตุมันเหมือนมันเหมือนตั้งใจมาก่อเหตุจริง
ผู้ป่วยคนนั้นจะเหมือนว่า คือยังไงเหมือนกวนประสาทน้อง
อันนั้นทำให้เกิดการที่ว่ากำเริบใช่โมโหขึ้นมา
แต่นี่คือน้องหลับอยู่คืนนี้น้องนอนหลับอยู่ที่แค่

ใช่เดินมาสั่งข้าวหกกล่อง ใช่แล้วก็ใช่เอามีดมาด้วย
เสื้อไม่มีการแทงของมีดไม่มีรอยขาด

รู้ได้เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาให้เสื้อน้องกลับมา
คือเรามาดูจากรอยจากเสื้อน้องแล้ว
ถ้าเกิดว่าโดนของมีคมเข้าไปในเสื้อต้องมีการฉีกขาดถูกต้องไหมคะ
แต่นี่เสื้อเป็นปกติเขาอาจจะมีความตั้งใจคิดอยู่แล้วว่าเขาจะทำ
เขาอาจจะมุ่งเน้นเวลาอยู่อาจจะดูเวลาอยู่
คุณกันเขาสั่งข้าวหกกล่อง
สั่งแค่เป็นจานไปให้หลานกินข้าวตอนกลางวัน

ก็อาจจะทำให้ โยงกับ ช้า

คือย่าของน้องเนี่ยเน้นอยู่ที่กับข้าวเพื่อจะได้ทำให้ทันเวลา
ส่วนคุณย่าของน้องแอมค่ะคุณย่าสาลี
บอกว่าเรื่องเยียวยาก็เข้าใจแหละ
แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากสูญเสียหลานสาวแบบนี้

บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเกิดจากอาการป่วยของตัวผู้ก่อเหตุ
ก็ไม่รู้ว่าจะต้องยังไงก็อยากจะให้ตรวจสอบหน่อย
ว่าผู้ก่อเหตุมีอาการทางป่วยจริงหรือเปล่า
รักษาไปแล้วนี่ก่อนหน้านี้มันยังไม่หายอีกเหรอ
ถ้ารักษาแล้วกลับมาอยู่บ้านแล้วครอบครัวก็ต้องดูแลไม่ใช่เหรอ
ไม่ควรปล่อยให้คลาดสายตาแบบนี้
ทำให้เนี่ยค่ะหลานสาวอายุแค่ห้าขวบเป็นผู้บริสุทธิ์ต้องมาเสียชีวิต
ได้ชีวิตน้องคืน เขาได้ขอโทษ ขอโทษค่ะ โดยส่วนตัวแล้วญาติผู้ต้องหาคือดีกันไม่ได้มีอะไรต่อกัน
ศพของน้องแอมจะมีการสวดบำเพ็ญกุศลสี่คืนนะคะ
หลังจากนั้นจะชาปนกิจศพในวันเสาร์ที่สี่เมษายนค่ะ
ลักษณะของพฤติกรรมการก่อเหตุในช่วงเวลาเกิดเหตุเนี่ย
มีคุณย่าที่เห็นอยู่ แต่มูลเหตุ ใช่
หรือว่าจะคิดอะไรยังไงเนี่ยต้องรอการสอบปากคำของเจ้าหน้าที่เขา
แพทย์ที่เขาจะไปดูแลอาการเรื่องของทางจิตเนี่ย
แต่ถ้าย้อนไปนะครับเมื่อสิบห้าปีที่แล้วปีสองพันห้า
เก้ากันยายนนางสาวจิรดาเคยมาก่อเหตุที่โรงเรียน
เซนโยเซฟคอนแวนที่กรุงเทพ
เข้าไปในโรงเรียนแล้วก็ไปแทงเด็กนักเรียนหญิงที่นั่น

ใช่ค่ะครั้งนั้นเนี่ยนางสาวจิตรดาอายุแค่สามสิบหกได้
แล้วก็พกมีดไปสามเล่มเลยนะคะเดินดุมดุมดุมทำเป็นเหมือนตัวเองเป็นผู้ปกครอง
เข้าไปในโรงเรียนเดินขึ้นไปชั้นนู้นชั้นนี้แล้วก็แทงเด็ก
วันนี้ห้าสิบเอ็ดแล้วนะกลับมาก่อเหตุอีก
คือตอนนั้นถูกสารตัดสินจำคุก แล้วก็มีการส่งตัวไปบำบัดรักษาต่อ
แล้วก็ให้กลับมาอยู่ที่บ้านได้
ถ้าย้อนไปในในอดีตเมื่อปีสองห้าสี่แปดเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้มีอีกคนนึงที่ทีมข่าวของเราได้ไปเจอมา

เมื่อวานเราเจอคนขับรถของโรงเรียน

โอ้โหมานั่งดูเด็กนักเรียนอยู่เป็นเดือน
ส่วนพี่คนนี้พี่วินจักรยานยนต์รับจ้างคนนี้นะฮะ
คือพี่ประภัยมาคุ้มเหล็กอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างหน้าโรงพยาบาล บี เอ็น เอช
เป็นพยานสำคัญในคดีเก่าของนางสาวจิรดาในตอนนั้น

เพราะเห็นพฤติกรรมเกี่ยวกับการมาเตรียมก่อเหตุของนางสาวจิตรดาทั้งหมดนะฮะ
เมื่อปีสองห้าสี่แปดนะฮะนายประภัยบอกว่า
เคยเห็นนางสาวจิตรดามานั่งใต้ต้นไม้
ตรงวินจอยอเป็นประจำทุกวัน
พอถึงเวลาโรงเรียนใกล้เลิกประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง
นางสาวจิตรดาจะเดินเข้าไปในโรงเรียน

เมื่อวานที่คนขับรถบอกว่าตอนนั้นระบบรอปภเขายังไม่ได้เข้มข้นปัจจุบัน
แต่เขาก็เห็นเดินเข้ามาแล้วก็มานั่งดูเด็กทุกวัน
เนี่ยฮะ หลังจากที่นางสาวจิรดาเดินเข้าไปไม่นานนะฮะ
ในวันเกิดเหตุเก้ากันยายนนะครับ
ก็จะรีบวิ่งออกมานะแล้วก็บอกให้นายประภัยเนี่ยให้ตามรถยนต์คันหนึ่ง
โดยเธอบอกว่าเธอชอบเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
และอยากให้ตามไปดูว่าเด็กคนนั้นพักอาศัยอยู่แถวไหน
อันนี้วันก่อนเก้ากันยายนมีอยู่วันหนึ่งเข้าไปในโรงเรียน
แล้วพอออกมาเนี่ยบอกให้นายประภัยขี่รถตามรถยนต์คันหนึ่ง
บอกว่าเธอชอบเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอยากตามไปดูว่าเด็กคนนี้พักอยู่แถวไหน
นางสาวจิรดาทำแบบนี้ทุกวันเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็ม
จักรยานยนต์รับจ้างขี่ตามดูรถยนต์คันหนึ่งแล้วบอกว่าชอบเด็กคนนี้อยากดูว่าอยู่แถวไหน
พอเข้าเดือนที่สอง นางสาวจิรดาไม่ได้นั่งซ้อนท้ายวินจักรยานยนต์รับจ้างเหมือนกับเดือนแรกแล้วนะครับ
แต่เปลี่ยนเป็นสะกดรอยตามโดยเข้าไปในโรงเรียนเหมือนเดิม
จากนั้นจะไปจดข้อมูลรุ่นรถ สีรถป้ายทะเบียนรถจดลงกระดาษ
แล้วมาวานให้นายประภัยขี่จักรยานยนต์รับจ้างสะกดรอยตาม
โดยให้ค่าจ้างทุกครั้งนะฮะให้ค่าจ้างทุกครั้งเลยนะครับ
แบบไม่เคยอิดออดเลยไม่เคยแบบว่าขอให้ไปส่งฟรีหรือไปแล้วไม่จ่ายตังค์ไม่มีเลย
แสดงว่ามีเงิน นี่นะฮะ ค่ะ
นายประภัยบอกว่าก็สงสัยอยู่นะว่าเอ๊ะนางสาวจิรดาในตอนนั้นทำแบบนี้เพื่ออะไร
เคยถามไปแต่นางสาวจิตรดาไม่ตอบ
จนกระทั่งช่วงหลังก็เหมือนกับก็จ้างกันจนแบบรู้จักกันแล้วไว้ใจกัน
เธอก็เลยบอกว่า เธอชอบเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
เลยอยากรู้ว่าเด็กคนนี้มีชีวิตความเป็นอยู่ยังไง
นายประภัยบอกว่าตอนนั้นก็ยอมรับว่าก็ไม่เชื่อหรอกที่นางสาวจิรดาพูดว่าตามดูเด็ก
ส่วนตัวก็เลยคิดว่าเออสงสัยตามพ่อเด็กมากกว่า
อาจจะเป็นแบบสะกดรอยตามพ่อเด็กเพราะเป็นเรื่องของมือที่สามชู้สาวหรืออะไรแบบนี้

แล้วก็อ้างกับพี่วินว่าตามดูเด็ก
แต่ก็เห็นว่าเป็นเรื่องของลักษณะแบบนี้แล้วมาจ้างเราให้ขี่รถตามก็ไม่เป็นไร
ลักษณะการแต่งตัวมาโรงเรียนนะครับในตอนนั้นก็เลือกแต่งกายแบบ สายเดี่ยว

ชุดวาบวิวอะไรแบบนี้นะครับ
ตอนที่ได้เห็นนางสาวจิรดา ก็ดูปกติดีไม่เหมือนคนป่วยทางจิต
หรือว่ามีอาการทางประสาทนะฮะในช่วงเวลานั้นนะฮะที่นายประภัยเล่าให้เราฟัง
ถ้าจะตามทะเบียนรถไหนเขาจะไปดูรถทะเบียนรถก่อน
แล้วก็จะแบบทั้งวิ่งทั้งเดินเร็วหน่อย
วิ่งมาบอกผมไว้ทะเบียนรถนั้นทะเบียนรถนี้
ถ้าเขาขับเพราะรถมันเป็นวันเวย์ใช่ไหมล่ะ

เขาว่าสีคันสีขาวสีดำทะเบียนเขาจดมาให้ผมอะ

เขาว่าเขาอิจฉาเด็กนี่แหละว่าเด็ก
ได้เรียนโรงเรียนดีอะไรประมาณนี้
นายประภัยบอกว่าวันนั้นเขาไม่เห็นเหตุการณ์นะครับ
เพราะวันนั้นเขามาที่วินสาย

ลูกค้าประจำของเขาก็คือนางสาวจิรดา
ให้พาไปส่งแถวสามย่าน

นางสาวจิรดาให้จอดรถแล้วก็ลงไปทิ้งมีดพกที่ถังขยะตรงถนนสาธรณ์
ซึ่งมารู้ตอนหลังว่าที่ไปตรงนั้นเนี่ยแล้วให้จักรยานยนต์รับจ้างพาไปส่งเนี่ย
คือไปก่อเหตุแทงเด็กนักเรียนในโรงเรียนมานะฮะ
นายประภัยบอกว่าตกใจนะฮะตอนนั้นซึ่งเขาเองก็ไปเป็นพยานให้กับตำรวจ
แล้วก็ไม่เคยคาดคิดว่าผู้หญิงที่เคยนั่งเขาเป็นประจำนั่งวินของเขาเนี่ย
จะมาวางแผนเพื่อก่อเหตุร้ายแรงไปไล่แทงเด็ก นักเรียนในโรงเรียน